พังงาชาวสวนเมลอนเขาบอกว่าตอนนี้เกษตรกรนะครับเขาหันมาใช้สมาร์ทโฟน
ในการควบคุมมันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สบายบือสะดือโบมากเลย จ้ะ
แล้วสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีติดตามได้เลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
เมลอนลูกโตกรอบหวานแบบนี้
ได้มาก็เพราะว่ามีการควบคุมความชื้นของอากาศและแสงได้อย่างดีเลยล่ะครับ
ผลผลิตที่ดีเนี่ยก็มาจากการเอาใจใส่ทุกรายละเอียดในทุกๆวันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
แต่ปลูกเมลอนการควบคุมทั้งหมดให้ได้นั้นก็เป็นสิ่งที่ลำบากสำหรับเกษตรกรบ้านนากลางพังงามาก่อนเช่นกันนะ
ครับโรงเรือนเมลอนที่นี่ควบคุมแบบไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ได้รู้กันครับ
ส่วนคนนี้ก็คือเจ้าของสวนเมลอน สี่ร้อยยี่สิบ ต้นครับ
ผู้ใหญ่หม้อหรือผู้ใหญ่สมบัติยกเชื้อนี่เอง
มือถือหรือสมาร์ทโฟนใครก็มีไว้ติดต่อสื่อสารนะเนาะ
แต่ที่นี่สมาร์ทโฟนสำหรับเกษตรกรสวนเมลอนแห่งนี้
เขานำมาใช้เก็บข้อมูลพืชทั้งหมดเอาไว้ในแอปพลิเคชันครับ
ก็เพื่อให้บอกว่าในโรงเรือนมีอุณหภูมิเท่าไหร่
ความชื้นในดินความชื้นในอากาศและแสง
แล้วจะทำการควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยผ่านแอปพลิเคชัน
บนมือถือต่อไปอีกทีนั่นเองครับ
ผู้ใหญ่หม้อครับที่ใช้สมาร์ทโฟนควบคุมผลผลิต

ใช้ระบบแอปมาควบคุมข้อมูลของพืชทั้งหมดนะครับ
ผลผลิตเราได้ถึง เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งในแต่ละรอบในรอบเจ็ดสิบห้าวันนะครับ
เราก็สามารถ มีรายได้ถึงสี่ถึงห้าหมื่นบาทครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเสียเงินเสียเวลากับการดูแลผลผลิต
ได้มาเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
แต่ครั้งนี้นำสมาร์ทโฟนมาใช้ประโยชน์
ทั้งในการควบคุมคุณภาพผลผลิต
ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของแรงงาน
แล้วผลผลิตส่วนใหญ่ก็ขายผ่านออนไลน์แหม

ผมทราบมาว่าเมลอนเนี่ย
มีการจองตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเหรอครับ
ทำให้มีการเพิ่มพื้นที่
เพื่อขยายปลูกพืชชนิดอื่นเพิ่มเติมอีกด้วย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้นี่มันบักเมลอน ใช่ก็มีวิธีในการแบบทำการเกษตรรูปแบบ ใหม่ที่มัน สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากกว่าเดิมแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเราในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้เนาะคุณชนะเนาะอะเป็นไอเดียแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวลูก ใหญ่เลยนะ จริงๆนะ